มาดูเรื่องของแก๊งทวงหนี้กันบ้างนะคะ
สำหรับแก๊งทวงหนี้เขาก็มีวิธีการทวงหนี้ที่แตกต่างกันไป
บางทีก็เอาก้อนหินเอาของอะไรไปปลา
สำหรับบ้านลูกหนี้ที่ไม่จ่ายหนี้นะคะ
แต่ว่ารายนี้เขาเผาบ้านเลยค่ะ
ทวงหนี้ไม่ได้ใช่ไหมเผาบ้านเลย

ทวงหนี้ถ้าคุณไม่จ่ายหนี้ฉัน

เตือนกันเป็นแบบนี้

และสัญญาที่ดินเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เป็นของเขาแล้ว

ขึ้นเฟซบุ๊กตัวเองในขณะที่นี่แหละค่ะเป็นภาพ
จุดไฟเผาบ้านคนอื่นพร้อมกับมีการพูดจา
ท้าทายด้วยถ้อยคำหยาบคายในธรรมนองเผาบ้านนี้เลย
ไม่ใช้หนี้เหรอเจอกันเจอแบบนี้เลย

โหดลบบุรีเจ้าหนี้สายโหดแค้นจัดไลฟ์สดเผาบ้านลูกหนี้
โง่จริงทำไม่ได้อันนี้เขาเขียนนะ
ในเนื้อหานะคะในแคปชั่นของเขานะคะ

ชายหนุ่มผู้ก่อเหตุโพสต์หลังจากก่อเหตุบอกว่า
รู้กันหรือเปล่าว่าเรื่องราวจริงแล้วมันเป็นแบบไหน

สัญญามีลายเซ็นยึดบ้านไม่ยึดที่ดิน

แค่นี้มันน้อยไปใครต้องติดคุกกันแน่

สัญญาที่เอาไปตอนที่ไปกู้ยืมก็คือเอาที่ดินไปค้ำไว้ไง

เจ้าหนี้เขาก็แบบมาทำอย่างนี้
ชาวเน็ตเห็นเรื่องนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันถล่มทลาย
เพราะว่าชายคนนี้เป็นการวิจารณ์นะ
ชาวเน็ตบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่รู้กฎหมาย

เป็นหลักฐานมัดตัวเองแบบไม่มีทางดิ้นหลุด
สำหรับโทษข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์
ตามกฎหมายอาญามาตราสองร้อย
ระบุไว้ตั้งแต่จำคุกตลอดชีวิต

ชาวเน็ตเขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ไงว่ามันเป็นโทษหนักนะ
แล้วนี่เป็นหลักฐานมัดตัวเอง
แต่ทีนี้เขาก็อ้างไงเขาอ้างเขาบอกเขาทำอะไรก็ได้

แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิดยิ่งกว่า
เพราะการเผาบ้านนี่โทษมันหนักอย่างที่บอกไป
จำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตค่ะ